ปุ๊บอันดับสวัสดีครับ
ปุ๊บอันดับสวัสดีครับ

กัดกันแล้วนะคะคุณชนะ
เวลาที่จะต้องมาสวัสดีกันก่อนนะครับคุณชิสาครับ
สวัสดีกันตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็เลยมากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวสนุกสนานกับเราสองคนแบบนี้
อย่าเพิ่งตกใจว่าน้องจูด้งเขาหายไปไหนปฏิบัติหน้าที่
ไปสะบัดทั่วไทย เดี๋ยวก็เอานำสิ่งดีมาฝากพวกเรา
ถูกต้องครับ ก็เลยทิ้งเราสองคนเอาไว้
ตรงนี้ดังนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะไลน์มาคุยกันหน่อย
ครับวันนี้มันสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด แล้วมันเป็นยังไง
วันนี้มันมีหลายที่มาเหมือนกันนะว่ากันว่ามันเป็นวันคนโสด
วันคนโสดโอ้โหบางคนนี่ยกไม้ยกมือเลย
โสดไม่โสดก็จะขอมีส่วนร่วมไปด้วยคือมันหมายถึงว่าความเชื่อ
ของคนจีนเขาว่าอย่างนั้นนะคนจีนเวลายืนเนี่ยเขาว่ามันเหมือนเลขหนึ่ง
อ่าแล้ววันนี้วันที่สิบเอ็ดมันก็เป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
แล้วเดือนสิบเอ็ดด้วยก็เลขหนึ่งเลขหนึ่งอีกแล้ว
มันเป็นคนโสดที่ยืนเรียงกันสี่คนโสดมากโสดสนิท
แล้วคนโสดส่วนใหญ่เขาทำอะไร นั่นไง ไปช้อปปิ้งไง
มันเลยเป็นที่มาของโปรโมชั่นสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
วันนี้ก็เลยชอบกระจายเลย โอ้ ถูกจ่ายไปเยอะไหมคะ
ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่รู้ไหม สิบเอ็ด สิบเอ็ดจริงๆสิบเอ็ดบาท
คันไหนก็ส่งข้อความมาพูดคุยกับเราด้วยแล้วกันนะคะ

วันก่อนเราก็เพิ่งจะเห็นกันไปมีบทเรียนกันไปแล้ว
เรื่องของการเปิดพิษดารกับไอ้ซุปค้างคาว
ล่าสุดมาอีกแล้ว อะไร
เมนูพิษดารค่ะซาซีมิหนูนาเฮ้ย
กินได้เหรอหนูสดอะ โอ้ยไปดูกันหน่อย ไม่น่านะ

นี่ครับ นี่คือตับมันครับ

โอ้โหหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวไว้ย่างก่อน เดี๋ยวมาย่าง

แซ่บหลาย
เออได้ไหนเอาไหม
อืออู้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น

อภัยคุณผู้ชมนะที่เพิ่งจะทานข้าวมื้อเที่ยงรวม ไปถึงที่กำลังรับประทาน กันอยู่นี่ครับนี่คือตับมันครับ
จริงค่ะอันนี้คือหนูนาสดดิบมาเลยอะ
โอ้โห เอามาให้ดูเพื่อฝากเตือนกันถามเลยละกันว่ามันกินได้ไหมอะ
ตอบเลยว่า ผมว่าไม่ได้นะอย่าเลยครับเพราะหนูนาส่วนใหญ่เอาใครต่อใครที่เขาทานกันอะ
เขาก็จะเอาไปปรุงสุกกันก่อน เนี่ยแต่นี่คือทานสดสด ย่างนี่แหละ
แต่ในคลิปเนี่ยเขาพูดในลักษณะว่าแกล้งกินนะไม่ได้กินจริง
แต่ลักษณะแกล้งกินก็ดูแล้วกัน
ว่าหงุบหมับหมุบหมับราวกับว่ากินจริงๆเลยเชียว
เหมือนมีไปแตะไปดมไปเลียอะไรนิดนึงด้วยนะ
อย่าไปสัมผัสเลยครับ
อะถ้าจะกินนะผมแนะนำนะผมไม่ว่าหรอก

เพราะมันมีมากมายหลายเมนูที่พอปรุงสุกแล้ว
สดแบบนี้ไม่แนะนำครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้นะฮะพอถูกเผยแพร่ออกไปแล้วโอ้โหคนดูกันเพียบเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
เขาไม่ได้กินสดจริงหรอกเขาแกล้งกิน

เหมือนมากค่ะ แล้วสุดท้ายในคลิปนะเขาบอกว่า
หนูนาสดที่เห็นเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะไปปรุงสุกและรับประทานอาหาร ทำไม
ตัวหนึ่งจะเอาไปย่างส่วนอีกตัวจะไปผัดกะเพรา
คิดเมนูไว้แล้วแต่ว่าก่อนทำก็เลยทำคอนเทนต์นิดนึง

แต่เป็น ไปได้ก็อย่าแกล้ง แบบนี้เลยครับนี่ครับนี่คือตับมันครับ
นะเห็น แล้วไม่สบายใจเพราะว่าใคร ต่อใครที่เขาดู บินหมดเลยครับใช่
วิจารณญาณแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ถ้าเกิดไปเจอกับคนที่เขาแบบว่าคิดว่าทานได้ขึ้นมา
มันจะยุ่งมันจะเป็นอันตรายกันไปใหญ่
ถูกต้องแล้วเพราะเราไม่รู้แหละว่าสัตว์ต่างที่เราเอามาทาน
ถ้าไม่ทำให้สุกแล้วมันมีเชื้อโรคอะไรไหม

คือหน้าหนาวก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวใช่ไหมคุณ
หนาวนะแต่มีโรงเรียนหนึ่งค่ะอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
ห้ามนะประกาศนะว่าไม่ให้นักเรียนใส่ชุดกันหนาวไปโรงเรียนค่ะ
ไม่สมควรจะต้องใส่ นะครับหรือถ้าหากว่า เรา มีเป็นไข้จริงๆอันนี้เราก็อนุโลมนะครับแต่ไม่ใช่ว่าใส่กันเป็นแฟชั่นเลยเมื่อเช้าผมเห็นมาเป็นชุดเลย สีดำเหมือนกันหมด นะครับ ถ้า โรงเรียนอื่นเขาแยกแยะไม่ได้ว่าเป็นโรงเรียนเราหรือโรงเรียนคู่กรณีเขา

เกิดฟันเข้ามาปัญหาจะเกิดกับตัวเรา ไม่ทุกคนก็ต้องใส่ โอ้

ค่อยฟังไปว่าคุณครูอาจารย์เขามีเหตุผลยังไง
ถึงไม่อยากให้นักเรียนใส่เสื้อกันหนาว

ในคลิปนี้มีนักเรียนเกือบยี่สิบคนค่ะ

แล้วแล้วคุณครูก็เรียกให้ไปยืนหน้าเสาทง

แล้วก็ลักษณะเหมือนต่อว่าตำหนิ
ให้เพื่อนพี่น้องทั้งโรงเรียนเนี่ย
ได้ฟังว่าใส่เสื้อกันหนาวมานี่มันผิดระเบียบ

ครูผู้ชายคนนี้บอกว่า
การใส่เสื้อกันหนาวเนี่ยไม่ควรใส่

แล้วถ้าจะใส่จริงเฉพาะคนที่ป่วยเท่านั้น

นะคะซึ่งคนที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ยนะคะ
บอกว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นวิทยาลัย
วิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งย่านมีนบุรีค่ะ
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่เท่านั้นแหละค่ะคุณชนะ

ชาวเน็ตมาถกเถียงมาแสดงความคิดเห็นเลยอะ

ก็มีหลายเหตุผลนะที่คุณครูขออธิบาย

แต่ลองมาดูเหตุผลแรกก่อน
เรื่องของการห้ามห้ามใส่เสื้อกันหนาวในโรงเรียน

มันอาจจะไม่ถูกระเบียบของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการ
ไม่ได้มีกำหนดหรือข้อห้ามห้ามใส่เสื้อกันหนาวมาโรงเรียน
ก็คือให้แต่ละโรงเรียนไปดูแลกันเองในเรื่องของยูนิฟอร์มใช่
ใช่ก็เลยมีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นว่า
อะถ้าอยากจะให้ใส่เหมือนกันเป็นระเบียบ
และป้องกันการเข้าใจผิดเนี่ย ก็ทำเสื้อกระหนาวให้เหมือนกันเลยสิ
แจกใส่กันไปเลยสิ เออถ้าแจกไม่มีปัญหาเออแต่ถ้าทำออกมาแล้ว
นักเรียนต้องเสียตังค์ซื้ออีก ปัญหาผู้ปกครองแล้วค่ะ
ต้องจ่ายอีกแล้วนะคะนี่แหละก็เลยเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์กันมานะคะ
แต่พอเราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นด้วย
มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ปีหกหนึ่งอะนะคะแล้วก็ยังมีนักเรียนมาตั้งกระทู้ถามเรื่อยว่า
ตกลงหนูใส่เสื้อกันหนาวไปโรงเรียนเนี่ยผิดไหม นั่นดิ

ว่าไม่ผิดเพราะสมัยที่ผมเรียนอยู่เนี่ยนะยังเป็นนักเรียนอยู่สิบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
ผมก็ใส่เสื้อกันหนาวไปโรงเรียน
ค่ะจะสีอะไรก็แล้วแต่ ถึงเวลาที่จะต้องหนาวอะมันต้องใส่
เดี๋ยวป่วยมาเดี๋ยวมีปัญหาอีก
สมัยผมเรียนผมเกงขาสั้นสีกากีด้วยตอนผมเรียน

สั้น แล้วเสื้อก็มีแค่เสื้อชุดนักเรียนตัวเดียวอะ คือแบบ

นี่ไงก็จะยิ่งหนาวกว่าเดิม ใช่ไหม
แต่อีกเหตุผลที่คุณครูเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปสลับสับเหมือนกับโรงเรียนข้าง
ที่เขาจะมีเรื่องตีกันเป็นประจำอะไรแบบนี้
ผมว่ามันเป็นปัญหาปลายเหตุนะ

นั่นน่ะสินะคะต้องหาวิธีนะคะจะแต่งยังไงแบบไหนแล้วกัน
ยังไงมันหนาวมันต้องใส่เสื้อน่ะ ค่ะ จริง
มาเรื่องนี้กันบ้างเจออีกแล้วตัวตึง

มีหลายย่านเหลือเกินมีทั้งที่เยาวราชที่ระยอง
ล่าสุดเจอที่ย่านเพชรเกษม
แต่ตัวตึงที่ว่าเนี่ยเหมือนไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
ไปเอะอะโวยวายคว่างปลาสิ่งของด้วยครับ
โค่นจักรวาลเลยเหรอไปโค่นจักร
อ้าวเนี่ยตัวตึงย่านเพชรเกษม เออที่เบลอ
ไว้เนี่ยนะคะ ครับโอ้โหวางปลาสิ่งของเนี่ยน่าจะเป็น
แล้วนะคนแถวนั้นชาวบ้านก็พยายามเจรจาแล้วแต่ดูท่าทางจะคุยไม่รู้เรื่องแล้วแหละ

เหตุมันเกิดนะครับภายในซอยเพชรเกษมห้าสิบเอ็ดเขตบางแคกรุงเทพมหานคร
เนี่ยคนนี้ชื่อป้าเล็กนามสมมุตินะ โวยวายอยู่ตรงนี้แหละครับ
แล้วบ้านใครเนี่ยตรงนี้ที่ป้าเล็กไป
ไม่ใช่บ้านป้าเล็กแน่นอนเป็นบ้านของชาวบ้านแถวนั้น

คว่างปลาสิ่งของใส่บ้านเขาแล้วก็ยืนโวยวายแบบนั้น

ชาวบ้านที่เห็นและได้ยินเสียงเขาก็มาดูแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
แล้วไปมีเรื่องด่ากับชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้น โอ้โห
เนี่ยตัวตึงของจริง เออตัวตึงแบบนี้ต้องไปไกลนะ
เออแล้วไปปลาหินใส่ชาวบ้านเขาอีกด้วย

ผู้เสียหายเขาเห็นท่าไม่ดีรีบโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุ
กลัวกลัวป้าเล็กจะหนีแล้วไปสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายไปอีกนะครับคุณผู้ชมครับค่ะ
แล้วดูท่าทางป้าเล็กคุยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับ
แล้วบางช่วงก็เห็นว่าป้าเล็กเนี่ยเอาอิดนะอิดแข็งเนี่ย
ไปทุ่มในพื้นถนนบางช่วงไปวุ่นวายกับแม่ค้า
แม่ค้าขายหมูปิ้งดูนะไปเจอแม่ค้าขายหมูปิ้งใช่ไหม
เข้าไปหยิบหมูปิ้งเออดื้อแบบนี้เลยอ่าแล้วไงต่อ
ไม่รู้กินหรือเปล่าแต่หยิบมาอย่างเงี้ย ไอ้จะ ไปเคลี้ยงเอาหมู ปิ้งไปเคลี้ยง ใส่เขา อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอ่า โอเค
แล้วก็ไปวางไว้ที่เดิมแล้วใครจะไปกินหมูปิ้งที่ป้าแกหยิบแล้ว
นั่นน่ะสิโอ้อะเนี่ยฮะลักษณะก็เหมือนโวยวาย
แบบกวนไป อารมณ์แบบนั้น
เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปที่บ้านของป้าเล็กนั่นแหละที่อยู่ภายในซอยเพชรเกษมห้าสิบเอ็ด
คือถ้าถามคนแถวนั้นเขาก็รู้ดีทีมข่าวของเราก็เลยขับไปเรื่อย
ไปเรื่อยไปเจอบ้านป้าเล็กฮะแต่ไม่เจอป้าเล็ก
อ้าวป้าเล็กไปไหนล่ะ โอ้ยไม่รู้เหมือนกัน
แต่ที่เราเจอเนี่ยก็คือพี่ชายของป้าเล็ก ไหน ค่ะ
ไหนก็เจอแล้วเนาะเจอพี่ชายก็ยังดี
ขอพูดคุยหน่อยขอรู้เรื่องของข้อมูลเพิ่มเติมหน่อย
พี่ชายแกบอกอย่างนี้ว่าป้าเล็กเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แล้วป่วยจริงหรือเปล่าอะ คำถามเกิดขึ้น เออ ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อพี่ชายป้าเล็กเอาหลักฐานให้ดูเลย
อย่างแรกซองยา

แล้วก็ถามพี่ชายนี่ป้าเล็กไปก่อเหตุแบบนี้
คุณรู้ไหมแล้วทำไมถึงไปก่อเหตุแบบนั้น
พี่ชายป้าเล็กบอกโอ้ก็ยายเล็กไม่ยอมกินยา โอ้
ให้มาแล้วดันไม่กิน นี่ไง
โอ้โหเอาจริงตัวพี่ชายของป้าเล็กเนี่ย

เพราะว่าตัวเองอยู่ที่บ้านเนี่ยก็โดนทำร้าย
รวมไปถึงแม่วัยแปดสิบสามปีที่อยู่ด้วยกัน

เนี่ยหลักฐานต่างที่บอกว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะครับ

ผู้เสียหายที่ถูกป้าเล็กปลาขวดใส่บ้าน
ยืนยันว่าไม่รู้จักกับป้าเล็กมาก่อน
แล้วไม่รู้ด้วยว่าป้าเล็กเนี่ยป่วย

ก่อนเกิดเหตุคนในชุมชนเขาก็ไม่ได้มีใครไปยั่วยุแกนะ
หรือไม่ได้มีใครไปพูดจาไม่ดีกับป้าเล็ก

เดินเข้าไปในครัวแล้วก็หยิบขวดเบียร์

ขวดเบียร์ยังคาอยู่อย่างนี้เลยที่มันแตกอยู่

แล้วสงสัยไม่รู้จะเห่าหรือจะหอนดี

โอ้โหขนาดหมายังเกรงใจเลยนะป้า
สิครับผู้เสียหายยังบอกอีกนะฮะว่าโชคดีที่บ้านเขาไม่ได้เสียหายอะไรมาก

ป้าเล็กก็คนแถวนี้อาศัยอยู่แถวนี้ด้วยกัน
แต่กลัวอย่างเดียวว่าป้าเล็กจะไปก่อเหตุทำร้ายคนอื่นอีก
ก็เลยอยากจะฝากฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดีกว่า
นะให้ลงพื้นที่มาช่วยดูแลกันหน่อย
เรื่องของผู้ป่วยจิตเวท
ถ้ามันหนักเกินไปคนในครอบครัวเอาไม่อยู่
ก็ต้องไปที่โรงพยาบาลไหมไปพักรักษาตัวกันเลยไหม
ไปได้ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะช่วยพาไปด้วยน่าจะดี
เพราะว่าทางครอบครัวเขาก็เกินที่จะดูแลเหมือนกัน
บางทีควบคุมไม่ได้ด้วยก็กลายเป็นปัญหาสังคมอย่างหนึ่งนะคะ
แต่ว่าถ้าคุณมาเจอคุณยายกลุ่มนี้แล้วคุณจะยิ้ม
คุณยายมานั่งปิ๊กนิกอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
ครับแล้วเขาปิ๊กนิกเนี่ยด้วยการทำอะไรทานไปดูค่ะ
โอ้ย เออคนนึงตำส้มตำคนนึงตักข้าวสวยคนนึงเตรียมจัดจาน
น่ารัก น่ารักโอ้โหเห็นแล้วก็เป็นภาพที่อมยิ้มไปด้วย
นั่งทานกันอยู่ที่ปั๊มใช่ไหม ตรงนี้เลยอะ
ปั๊มไหนพอจะรู้ไหมจะได้ไปทานด้วย
คุณอยากจะไปแจมกับคุณยายเหรอคะ ยังจะไปแจมกับเขา
อย่าลืมเอาน้ำตกเอาปิ้งไก่ไปด้วยนะ

แล้วก็มีแคปชั่นก็ทำให้หลายคนเข้ามาเห็นแล้วก็อมยิ้มไปด้วย
แล้วก็คอมเมนต์ต่างนานาหลายคนก็บอกว่าเนี่ยแหละเพื่อนแท้นะคะ
ลำบากก็ลำบากด้วยกันกินก็กินด้วยกันอยู่ไหนก็มีความสุขได้
ค่ะบางคนแซวอะบอกยายปูปลาร้าเผื่อหนูสักครกนึงนะ
เออน่ารัก เออเดี๋ยวดูทำซุปหน่อไม้ไปอะไรอย่างนั้นอืม นี่
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะของความผูกพันระหว่างคนวัยเดียวกัน
แต่ว่าในเรื่องของความเหมาะสมอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ว่าถูกต้องไหมเหมาะสมไหมสะอาดหรือเปล่าหรือว่ารบกวนที่สาธารณะไหมด้วยนะคะ
แต่ทางปั๊มผมว่าเขาน่าจะมีที่นั่งดีนะเออลองจัดให้คุณยายเขาได้นั่งกันหน่อย
อาจจะเป็นแบบวิถีของชาวบ้านของคุณยายก็นั่งตามพื้นธรรมดา

ไปดูเรื่องนี้กันบ้างฮะเรื่องของข่าวจริงข่าวปลอมไปร่วมกันเช็คหน่อย
เพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาก็มุ่งหน้าจะหางานกันอยู่ใช่ไหมช่วงนี้
คนตกงานก็เยอะแต่มันมีข่าวออกมานะครับว่าตอนนี้เนี่ย
ทางกระทรวงแรงงานเขาเปิดรับสมัครพนักงาน
เฮ้ยมันจริงหรือเปล่า ไปดูกันหน่อยฮะ นั่นสิ
คือหน่วยงานภาครัฐแต่หน่วยงานเนี่ยเขาก็มีเปิดรับสมัครอะไรของเขา
ถูก มีระเบียบแบบแผนถูกต้อง แต่มันต้องไปในทางที่ถูกต้องนะ
แต่มันมีข่าวแชร์ออกมาครับว่ากระทรวงแรงงานเปิดรับสมัครพนักงานที่ตกงานหรือว่างงาน
รายได้ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อวันมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก
แต่เรื่องของเรื่องที่ผมอยากจะบอกก็คือ มันอาจจะเป็นมิจฉาชีพ
มาหลอกเอาข้อมูลของเราไง ก็เลยต้องเช็คกันหน่อย อีกแล้ว
ล่าสุดนะครับทางกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานได้ออกมาชี้แจงว่า
ข้อมูลดังกล่าวไม่ได้มาจากส่วนราชการของกรมการจัดหางานทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค
ดูวิธีการเอามาแชร์ก็น่าจะรู้แล้ว แค่ไปเอาโลโก้มา แล้วก็พิมพ์ใส่ข้อความนู่นนี่นั่นเข้าไปค่ะ เออ
นี่คือข่าวปลอมนะครับแต่ถ้าอยากจะได้ข่าวจริงอยากจะรู้ว่ากระทรวงนั้นกระทรวงนี้
กระทรวงแรงงานเองเขาเปิดรับสมัครพนักงานอย่างไรอะไรยังไงบ้าง
ที่ไหนคะ ไปดูได้นะครับผ่านเว็บไซต์ไทยมีงานทำพิมพ์เข้าไปเลยใน Google
หรือถ้าจะสมัครงานเนี่ยผมว่าแนะนำนะไปกับทางบริษัทโดยตรงเลยจะดีกว่า นะ อืม
ก็คือตรวจสอบกับหน่วยงานต้นสังกัดจริงนะคะแล้วดูประกาศให้ดี
ส่วนใหญ่ถ้ามาทางออนไลน์ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่
ก็คือดูเอาไว้ได้แหละแต่คุณต้องเช็คเพิ่มเติมด้วยไง
โทรนะตรวจสอบอะไรต่างนานาจะได้ไม่ถูกหลอกนะคะ
อยากจะซื้อทองคำแต่ว่าไม่ต้องไปถึงร้านทอง
แค่มีแอปเป่าตังค์ที่เราใช้คนละครึ่งกันอยู่แล้วสามารถที่จะซื้อทองได้แล้วค่ะ
เฮ้ย แบบนี้ก็ไม่ต้องไปเยาวราชแล้วสิ มา เออไปก็ได้แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกจริงๆคุณก็แค่เปิดแอปเป่าตังขึ้นมา
เดี๋ยวนี้ไม่ไปเยาวราชไปไม่ไปซื้อทองแล้วนะ ไปซื้อเกาลัด ไปซื้ออะไรคะ เออมีหลายร้านนะอร่อยด้วย อ้าวนี่นี่ทำยังไงฮะ
บอกเลยว่าไม่ยากจริงใครใช้แอปเป่าตังค์อยู่แล้วคุณลองเปิดไปดูแอปพลิเคชันเขามันจะมีฟังก์ชันใหม่อะไรให้เราได้มาเรียนรู้กันเยอะ
เริ่มซื้อขายกันเมื่อวานนี้นะคะก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
เปิดบริการครั้งแรกตั้งแต่เมษายนนะนักลงทุนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ
เรามาบอกข่าวเผื่อใครยังไม่ทราบก็จะได้รู้นะเผื่อสนใจแต่ถ้าหากใครใช้อยู่แล้วก็จะได้มั่นใจมากขึ้น
เขาชอบที่จะไปลงทุนกับทองไงเงินมันขึ้นมันลงอะไรตลอดนี่ใช่ไหมราคาทองคำอะ
ทองก็เป็นสินทรัพย์หนึ่งที่ลงทุนเอาไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องเก็บเองแล้วไง
ลงทุนแบบนี้แหละทองก็อยู่กับธนาคารนั่นแหละอยู่กับคนขายอยู่กับร้านทองนั่นแหละ
เบอร์สวยเบอร์จำง่าย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง บอกเลยว่าการซื้อ ลงทุนทองคำออนไลน์เนี่ยนะไม่

นี่ไง มีเงินเขาให้เรียกน้อง ให้เรียก นะ มีทอง
เมียมาแล้วนะคะ คุณลงทุนกับเด็กที่ไหน ส่วนใหญ่ผมค่อยไปลงทุนกับทองเท่าไหร่ อืมไม่ได้ลงทุนกับเด็ก
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อไหร่รัฐบาลจะปันผลให้ผมสักที ไปดู เรื่องนี้กันบ้างนะครับเจ้าของอู่ซ่อมรถเข้ามาร้องเรียนบอกว่าไปเจอกับมือปริศนา มือปริศนามาทำอะไร ไม่ใช่มือผี แต่เป็นมือปาระเบิด มาปาระเบิดขวดใส่ที่บ้านของเขาอะครับ เออทำบุญเยอะ ๆอะ ไปดู อะ มือผีเหรอ อะไรล่ะว้าย
อะอยากรู้จริงก็เป็นใครเอาไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะฮะที่บริเวณตรงนี้
ริมถนนวารินกันทรรักษ์ใกล้กับแยก น้องตาผล อำเภอวารินชำราบ
จังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวคุณจะ ได้เห็นนะนี่คือผู้ก่อเหตุนะ ค่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์มาจอดที่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีอู่ซ่อมรถอยู่มาแล้ว
แล้วสักพักเขาทำอะไรเขาจุดไฟแล้วเอาไอ้เหมือนกับว่าเป็น เหมือนระเบิดไหม
เออเป็นคล้ายไอ้ระเบิดขวดนั่นน่ะมันจะมีเหมือนชนวนชนวนที่แบบว่า
จุ่มเอาไว้ข้างในขวดที่บรรจุน้ำมันการ์ดค่ะพอจุดไฟปั๊บคว้างขวดเลย
มันก็เลยกลายเป็นประกายไฟแบบนี้ฮะ โยนไปแบบนี้ไม่ใช่ขวดเดียวนะ ค่ะ
กี่ขวดล่ะ โอ้โหนี่กะจะให้ไหม้ให้เสียหายเลยเหรอคะ หกขวด โอ้โห
ทำอย่างนี้เนี่ยอุกอาจนะผมว่าเขาน่าจะรู้ทั้งรู้ว่าตรงเนี้ย
มันเป็นถนนใหญ่ กล้องวงจรปิดน่าจะมี แล้วมีหลายมุมด้วย ค่ะ โอ้โฮค่ะ
เหตุเกิดประมาณสักทุ่มครึ่งของวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
คนก็น่าจะยังพลุกพ่านอยู่นะใช่ครับคุณชิสาถือว่าอุกอาจนะฮะ
แบบนี้ไปถามผู้เสียหายนางสาวพันธิวาพลเรือ อายุสามสิบแปดปี เวลาประมาณ
เก้า นาฬิกา สามสิบแปด นาทีเนาะ ดูจากกล้องวงจรปิด เจ้าของอู่ซ่อมรถนั่นแหละบอกว่า ช่วง เกิดเหตุน้อง สาวอยู่ที่หลังร้านพอดี
ก็เลยต้องรีบ เรียก พนักงานดับเพลิง มาช่วยดับไฟ หน่อยโอ้ โหแล้วเนี่ย วัย รุ่น ขี่ มอเตอร์ไซค์มา
ตรงเนี้ยไฟไหม้เยอะเลยนะคุณชิสา นี่กะเผาหมดเลยนะเนี่ย ค่ะ นั่นสิ
โอ้โหโยนมาตั้งหกขวดไอ้ระเบิดเพลิงนั่นน่ะ ค่ะอะไรเสียหายบ้างล่ะคะเนี่ย
มีรถยนต์สี่คันจักรยานยนต์หนึ่งคันเครื่องมือช่างแบตเตอรี่
รวมแล้วเสียหายไปประมาณสักแสนห้าหมื่นบาท
เจ้าของอู่เขาตั้งข้อสังเกตมันน่าจะเกิดจากเหตุเมื่อวันจันทร์ที่เจ็ด
พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีรถของลูกค้าที่เสีย เกิดอะไรขึ้น
ก่อนจะมาถึงที่อู่เรียกช่างที่อู่ไปเข็นมาซ่อม อ่า
พอเช็คแล้วพบว่ามีการใส่น้ำลงไปในถังน้ำมัน
ทางอู่จึงแจ้งว่าต้องถอดถังออกมาล้างแล้ว ค่อยเช็คว่ามีอะไรเสียคิดค่าบริการ หนึ่งพัน ค่ะ
อ่า หลังจากนั้นทางอู่พยายามโทรติดต่อเจ้าของรถเพื่อแจ้งเรื่องการซ่อม
แต่เจ้าของรถไม่ยอมรับสาย จน กระทั่งเช้าวันก่อนเกิดเหตุยังไง ทีนี้
เจ้าของเนี่ยนำรถสไลด์มารับรถคืนแต่ทางอู่ไม่สามารถปล่อยคืนได้เพราะยังซ่อมไม่เสร็จ
รวมไปถึงถ้าจะเอาไปจริงต้องจ่ายค่าซ่อมก่อน หนึ่งพันห้าร้อย
เพราะเขาเปลี่ยนอะไรเขาทำงานไปแล้วนี่ ค่ะ สรุปเคลียร์ไม่ลงตัว
นั่นแหละฮะแล้วช่วงหัวค่ำก็เลยมีเหตุแบบนี้ตามมา
ก็สันนิษฐานว่าเป็นเพราะเหตุนี้หรือไม่ อะเบื้องต้นตำรวจนะครับ
เขาบอกว่าพอจะทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับและอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาสอบปากคำว่า
เกี่ยวข้องกับเหตุที่ก่อในช่วงเวลากลางคืนหรือไม่
อะเรื่องนี้ก็ต้องดูเหมือนกันนะคะว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างไร
เพราะว่ามีคนขับรถบรรทุกสิบแปดล้อขับรถมาที่บริเวณทางรถไฟ
แต่จอดไม่ทันเบรกไม่ทันพุ่งชนกับขบวนรถไฟที่วิ่งมาอย่างเร็วเลยค่ะ
เห็นอย่างนี้ก็ตกใจนะคุณชนะ เอาอีกแล้วเหรอ

คือเนาะข่าวแบบนี้เราก็เล่าแล้วก็เตือนกันบ่อยว่าถ้าหากว่าอยู่ใกล้กับทางตัดทางรถไฟเนี่ยให้ดูก่อน
นี่ ขนาด มีที่กั้นนะเนี่ย ดูซ้ายดูขวาก่อน
ใช่ค่ะก็ยังไม่ไหวที่จะโดนชนเนี่ยนะคะ
แต่ยังเคราะห์ดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
โดยตำรวจสภแม่ทาอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนเนี่ยก็ได้รับแจ้งเหตุรถไฟชนรถพ่วงสิบแปดล้อนะคะก็ทำให้เกิดความเสียหาย
ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปที่เกิดเหตุนะคะก็พบว่ารถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อที่บรรทุกข้าวเปลือกมาสามสิบตันเนี่ยนะคะเสียหายค่ะ
โดยคนขับรถพ่วงเนี่ยคือนายณัฐพลชาแสงอายุ ยี่สิบห้า ปีนะส่วนคนขับรถไฟคือนายสมนึกหมื่นอาสาอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะคะ
ก็เป็นรถไฟขบวนที่ห้าสิบเอ็ดกรุงเทพเชียงใหม่กำลังจะเดินทางไปส่งผู้โดยสารที่เชียงใหม่

ไปสอบถามคนขับรถสิบแปดล้อเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเบื้องต้นเขาไปรับข้าวเปลือกที่หางดงเชียงใหม่แล้วก็จะมุ่งหน้าไปลำปาง
ก็ใช้เส้นทางนี้แหละพอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย เห็นว่าสัญญาณเตือนรถไฟกำลังจะมาแต่มันยังไม่มาไง
แล้วเขาบอกไม่เห็นว่าไอ้ไอ้เหล็กกั้นเนี่ยมันจะปิดเลยเขาบอกไม่เห็นเขาก็เลยพยายามเร่งเครื่องไป แต่สุดท้ายไม่ทันนะ คะก็เกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้อะ อืมอืม
คือลักษณะว่าไปคาอยู่ตรงนั้นเท่าที่เห็นนะแล้วคนขับเองก็รีบหนีออกมาก่อนรถมันก็คาอยู่อย่างนั้น ใช่
ก็เลยทำให้รถติดไปด้วยนะคะดังนั้นก็คืออะป้องกันเอาไว้อย่าให้เกิดนะคะ
อารมณ์มาหาของกินอร่อยดีกว่าไปกินของดองกันไหม
ติดตามเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
ว้าว แซลมอน อะทะเลดองมีอะไรบ้าง เออ

แซวเล่นแซวเล่นนี่ปูดองแซลมอนดอง

เออยังมีอีกมากมายหลายอย่างที่เป็นของทะเลดองดองราคาไม่แพง
เขาบอกว่าเอาจริงเริ่มต้นก็ยี่สิบบาทอะ
พรีเมียมทั้งนั้นน่ากินน่าทานแบบนี้ ขายที่ไหนบ้าง
ตลาดนี้ตลาดดังรวมของกินเยอะเลย ใช่แล้วเขาบอกว่ามีร้านหลักๆของเขาอยู่ที่พัทยาด้วย อ๋อ
ก็ไปหาทานกันได้นะครับเขาบอกว่าทีเด็ดจริงอยู่ที่น้ำจิ้ม
เพราะมีให้เลือกทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบคลาสสิกรวมไปถึงน้ำจิ้มปลาร้าแบบนัว
แค่ฟังก็น้ำลายไหลแล้วไปลองหาซื้อกันดูนะครับคุณผู้ชมครับ
ติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับเฟซบุ๊กก็มีทะเลดองนะครับพิมพ์ไปแบบนี้ก็จะเจอนะ
ร้านเขาสีชมพูสดใสนะสะดุดตาอยู่แล้วล่ะนะใครชอบก็ไปเลยค่ะ ส่วนเรื่องราวสมัยวัยเด็กนะคะ ครับ
มันก็มีหลากหลายเรื่องราวที่จะเล่าสู่กันฟังอย่างหนูน้อยคนนี้เขาก็มีเรื่องราวที่น่ารักอะ
คือเวลาอยากได้ของอะไรมันต้องอ้อนพ่ออ้อนแม่ เอออย่างน้องคนนี้เขาก็อ้อนอ้อนอยากได้อะไรไปให้กำลังใจน้องหน่อยในช่วงสะกิดยิ้ม ถูก
ใส่อยากได้อันไหนก่อน มันใหญ่เดี๋ยวให้หนู ลองลองใส่ดูดิลองใส่ดูดิมันใหญ่ไหมล่ะ ให้โตก่อน อะใส่ก่อนใส่ให้ดูก่อน พอดีเป๊ะเลย ว้าว ว้าว ไอ้ดู อ้อนพ่ออ้อนแม่
สูงค่ะ อยากได้ส้นสูง โอ้ชอบเหรอ โอ้ยแต่ดูเขามี

แล้วเขาใส่ได้สวยและมั่นใจ
มากนะการใส่ส้นสูงแล้วเป็นส้นเหมือนส้นเข็มเลยอะไม่ง่ายนะคุณชนะ แล้วคนถ่ายน่าจะเป็นเจ้าของร้านไหม เชียร์หน้าดูเลยใส่พอดีเป๊ะ พอดี เออ ใช่ไหมคะ
ตรงไหนมันเหลือเลยมานิ้วหนึ่ง มันอาจจะพอดีข้างหน้าไงคุณ ชนะเออให้กำลังใจน้องไง น้องชอบยังไง ก็อยากจะสนับสนุน แต่เผอิญว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะยังบอกว่ายังไม่โต เออ เอาก็ว่าไป เอาดูดู ดูดูดู เด็ก
คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบรรยากาศยังไงไปดูกันหน่อยเนาะครับ

เออนะคะเต้นเก่งด้วยใส่ส้นสูงเต้นด้วย
โอ้โหไม่ธรรมดา
คุณนพัฒน์สอนโพชินะคะ เดี๋ยวจะตามไปดูอีก
มีความน่ารักอะไรอีกเดี๋ยวเราจะตามไป
ชอบอะไรไปให้สุดลูก ถูกต้องครับสนับสนุนให้ถูกทางกันไป
คุณผู้ชมฮะเรื่องของกีฬาสีหลายคนก็เคยจะผ่านช่วงเวลานั้นมา
ใช่มันจะมีมากมายหลายหน้าที่ของเด็กแต่ละคนแต่ละสี
ใช่หน้าที่หนึ่งคือหน่วยปฐมพยาบาล
ต้องมีอะดูซิว่าหน่วยปฐมพยาบาล
มัวแต่เต้นแล้วลืมคนเจ็บเป็นยังไง
ไอ้หนูฝ่ายพยาบาลเพื่อนจะเป็นลมแล้วลูก ไอ้หนูฝ่ายพยาบาล

เออฝ่ายพยาบาลเพื่อนจะเป็นลม

เต้นเลยไม่สนใจเพื่อนเลย
เอาเอาเรื่องของการเป็นลมมันเป็นอะไรที่คลาสสิกมาก

อ่าถูกต้องเพราะมันร้อน
มันใช้พลังงานมันต้องไปวิ่งแข่งขันมันต้องมี

พยาบาลนี่สังเกตคือเขาจะมีแถบที่แขนถูกไหม
บ่งบอกว่าฉันทำหน้าที่ปฐมพยาบาล

บอกพยาบาลก็บอกว่าฉันก็เป็นลมเหมือนกันแต่ก็เต้นเซิ้งไป
โอ้โหมันสนุกไงมันห้ามใจไม่ได้หรอกคุณชนะ
ก็คงจะแซวเล่นเต้นขำ
คนที่ป่วยนะก็จริงก็คงมีคนดูแลอยู่แล้ว

ดีหันไปเห็นแล้วเนี่ยก็อยากจะแซวหน่อยไง
ก็เลยถ่ายแล้วก็แซวลักษณะแบบนี้

และถ้าคุณผู้ชม มีบรรยากาศสนุกแบบนี้ลองมาแชร์กันได้นะ
ใช่แล้วช่วงนี้เนี่ยเขากำลังมีกีฬาสีกันนะ
ดิฉันไปดูในเฟซบุ๊คของเพื่อนลูกหลานสนุกสนานกัน

ใส่ชุดเป็นแบบว่าเชียร์ลีดเดอร์อย่างนี้กระโปรงพองนะ
ขอขอบคุณคลิปนี้นะฮะจากติ๊กต๊อกของคุณอินฟิเฟิร์นครับ
เอาล่ะใครคิดถึงจูด้งนะจ๊ะบอกเลยว่าเขารออยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าจะพาเรานี่นะไปสัมผัสวิถีชีวิตตลาดน้ำโบราณที่ตลาดบ้านใหม่
จะสวยงามแค่ไหนมีกิจกรรมอะไรของอะไรซื้อกันบ้าง

คู่กัดสะบัดข่าว
สนุกกันต่อกับคู่กัดสะบัดข่าวเราสองคนคุณชนะและชิสานะคะ
เขาก็เลยพาเรานี่นะไปเที่ยวตามที่ต่างๆ
เห็นวันก่อนเขาไปพายพายพาย
ซับบอร์ดพายซับบอร์ดไปไหว้พระ
แต่ว่าวันนี้จะพาไปตลาดเป็นตลาดโบราณนะคุณ
ตลาดย้อนยุคที่คุณจะได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตแบบเก่าอะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณผู้ชมได้ดูแล้วเนี่ย
ฉันอยากไปเลยทันทีจริงอะอยู่ที่ไหนบรรยากาศเป็นอย่างไร
ไปติดตามในช่วงสะบัดทั่วไทย
สบัดทั่วไทยวันนี้เรายังคงอยู่ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
จังหวัดฉะเชิงเซาหรือเมืองแปดริ้วนั่นเองแหละครับ
เป็นที่ที่นักท่องเที่ยวหลายคนต้องแวะเวียนมาเที่ยววัด
หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างแต่สิ่งหนึ่งที่น่าดึงดูดนักท่องเที่ยวไม่แพ้กัน
นั่นก็คือวิถีชีวิตของชาวแปดริ้วที่มีความผูกพันกับแม่น้ำนั่นก็
แม่น้ำบางประกงนั่นเองแหละครับซึ่งที่นี่ก็มีชุมชนต่าง
รวมถึงตลาดริมน้ำอีกด้วย
สวัสดีครับอยู่กับผมจูด้งเช่นเคยครับ
และวันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ครั้งที่แล้ว
ผมพาคุณผู้ชมพายเรือไปตรงนู้นเลยไปดูนะครับ
วัดหลวงพ่อโสธรต้องบอกเลยว่าสวยงามมากแต่ครั้งนี้พิเศษไปกว่านั้น
ผมจะพาไปตลาดน้ำและพาไปพายเรือแบบนี้ครับ
แม่ไปปกติผมไม่ไปเดี๋ยวผมจะไปด้วยวิธีนี้แหละครับ

พี่แบงค์ครับเราพายมาได้สักพักแล้วตอนนี้เราจะไปที่ไหนต่อครับพี่
เราใกล้ถึงแล้วครับเราจะเข้าตลาดบ้านใหม่เป็นตลาดเก่าแก่ร้อยปีแล้วครับ
ข้างในนั้นมีอะไรบ้างพี่ ก็มีของขายของสินค้าพื้นบ้านขนมแปลก
โอ้โหแล้วจากตรงนี้ไปประมาณกี่กิโลครับพี่แบงค์จากที่เราออกมาชวนมาซับขับว่า
ถึงบ้านใหม่ก็ประมาณหกกิโลครึ่งอะครับ พายมาก็เริ่มล้าแล้วแหละ
แต่ว่ายังสู้ต่อครับเดี๋ยวเราไปตรงตลาดบ้านใหม่ต่อเลยดีกว่าไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ Welcome to Thailand こんにちはเอโกไซมัส。
เราเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดบ้านใหม่นะครับ
บรรยากาศคลึกครื้นมากเลยข้างใน เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่าแม่ๆเขาทำอะไรกันนะครับ ไปเลยครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมของตลาดน้ำบ้านใหม่ที่นี่คือการรำไทยและแน่นอนครับ
เขาอนุรักษ์วัฒนธรรมแบบนี้ไว้สืบนานเลย แต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปม่วน
พักก่อนแล้วกันครับไป เออ เฮ้เฮ้

และนี่ก็คือตลาดบ้านใหม่ร้อยปีเป็นตลาดที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
ซึ่งมีอายุกว่าร้อยปีเห็นได้จากรูปทรงที่เป็นอาคารไม้โบราณแบบนี้
ในอดีตที่นี่เคยเป็นชุมชนริมน้ำที่มีการค้าขายกันอย่างคึกคัก
เนื่องจากมีชาวจีนเข้ามาอาศัยอยู่เยอะ อีกทั้งคนที่นี่ก็ยังมีการอนุรักษ์สิ่งของเก่าๆเอาไว้มากมาย
ดูไปแล้วก็เหมือนกับได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตเลยทีเดียวล่ะครับ
พี่แบงค์ครับเราชมตลาดกันมาพักหนึ่งแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อดีครับ
เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปแวะแพวัดแหลม

ถึงแล้วครับแพวัดแหลมที่นี่พี่แบงค์บอกว่าจะพามากินของอร่อย

ปังเย็นครับ น้ำแดงชานม
ได้มาแล้วครับนี่ครับปังเย็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยใช่ไหมครับพี่แบงค์

อืมยังไงครับ เข้าปาก

โอ้โหวันนี้ต้องบอกเลยได้มาเปิดมุมมองใหม่ในการท่องเที่ยว
เริ่มตั้งแต่การพายเรือสนุกมาก
วันนี้ได้ทั้งมาชมวัด แล้วก็มาชมตลาดที่เก่าแล้วก็แปลก
และที่สำคัญได้กินของกินที่อร่อยและชื่นใจแบบนี้
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แบงค์มากเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะมาเที่ยวแบบนี้มาได้ยังไงบ้างฮะ

สบัดทั่วไทยครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามครับ

เห็นแล้วอยากตามรอยคุณจูด้งไปเลย

คุณเคยไปที่ตลาดแห่งนี้ด้วยแล้ว

ตลาดแถวนั้นพ่อค้าแม่ค้าน่ารักอาหารอร่อยมาก อ่า
บรรยากาศก็ดีมีโอกาสไปกันค่ะ

คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะให้ดูความในใจของหนุ่มน้อยคนนี้หน่อย
เขาบอกว่ามีความในใจบางอย่างมาฝากวัยรุ่น

ฝากอะไรไว้เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
น้อยคนนี้หน่อยมีเรื่องอยากจะมาบอก
อยากมาฝากเตือนวัยรุ่นทั้งหลาย
ฝากเอาไว้ให้คิสครับ คิดถึงเขาทำไม เป็นอะไรกับเขาก่อน
เป็นอะไรกับพ่อก่อน เป็นอะไร
กับเขาก่อน
ไปคิดถึงเขาทำไม เป็นอะไรกับเขาก่อน เพราะ
ฝากไว้ให้คิดวัยรุ่นโอ้โห

มันเป็นการเตือนสติเตือนใจกัน
เป็นประโยคคมสั้นนะ

ดูสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้นะ ตอนเด็กก็เป็นยังไงแล้ว
บางทีอาจจะต้องฟังสิ่งที่ตัวเองพูดเองนั่นแหละ
มันจะได้ความขำได้ความสนุกว่าตอนนั้นเราทำอะไรลงไป
น่ารักดีนะ ค่ะ น่ารักดี
ลากันไปด้วยคลิปน่ารักนะครับของเจ้าสุนัขและเจ้าของสุนัขก็คือคน
กันก่อนนอน ค่ะ เอาเล่นกันก่อนนอน รายการต่อไปรออยู่แล้วนะครับ

เพลง
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม

บัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์